เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดบุรีรำค่ะตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกาย
นที่ผ่านมานะคะแม่เนี่ยมาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อ
บอกว่าลูกชายอายุสิบหกปีถูกผู้ใหญ่บ้านใช้หนังสติ๊ก
แล้วก็มีลูกแก้วเนี่ยค่ะยิงใส่แล้วลูกแก้วเนี่ยมันไปฝังเขา
ที่ตาด้านขวาแล้วก็ลูกแก้วฝังอยู่จนหมอต้องแบบ
ผ่าควักเอาลูกแก้วออกอะพอเอาลูกแก้วออกมาปุ๊บตาด้านขวาเนี่ยนะ
อดสนิทเลยเนี่ยค่ะแม่ก็เลยบอกว่าจะเอาเรื่องผู้ใหญ่บ้านให้ถึงที่สุด
แล้วแม่ก็ไปแจ้งความเอาไว้ เรียบร้อยแล้วทีนี้ฝั่งผู้ใหญ่บ้าน ครับ
ให้ข้อมูลอีกมุมหนึ่งผู้ใหญ่บ้านบอกว่าก็ลูกชายคุณแม่แหละ
เอามีดมาไล่ฟันเขาก่อนผู้ใหญ่บ้านก็เลยต้องไปเอาหนังสติ๊กที่อยู่ในรถ
ดีดใส่เพื่อป้องกันตัวแล้วก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้ถึงขั้นตาบอด
ผู้ใหญ่บ้านเองก็ไปแจ้งความเอาไว้เหมือนกันที่สพเฉลิมพระเกียรติเหมือนกันทั้งคู่
ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยไปแจ้งความเอาไว้ว่าถูกทำร้ายเหมือนกัน อืม
ตัวเด็กอายุสิบหกแม่ก็ไปแจ้งความเหมือนกันว่าผู้ใหญ่ทำร้ายต่างฝ่ายต่างแจ้งความเนี่ย
แล้วลูกแก้วลูกใหญ่เบอร์เลอร์นะโอ้โหเนี่ยฝังเข้าไปในลูกตาด้านขวา
ดีดปากเข้าไปเข้าตาขวาเลย
เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรำนะคะ
นางจิ๋มพิมพ์อักษรเข้าแจ้งความกับตำรวจสพเฉลิมพระเกียรติ
ดำเนินคดีกับผู้ใหญ่บ้านหมู่แปดผู้ใหญ่วิรัตพุ่มพวง
ข้อหาก็คือผู้ใหญ่เนี่ยทำร้ายร่างกายลูกชายอายุสิบหกปี
ใช้หนังสติ๊กแล้วก็มีลูกแก้วยิงใส่ตาจนตาข้างขวาบอด

เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา
แม่เล่าให้ฟังว่าลูกชายกับผู้ใหญ่บ้านเคยมีเรื่องทะเลาะกันมาก่อนอยู่แล้ว
หลายครั้งด้วยเคยคว่างขวดใส่กันแต่ครั้งนั้นไม่มีใครบาดเจ็บ
วันเกิดเหตุผู้ใหญ่บ้านคนนี้ขับรถกระบะมาจอดหน้าบ้าน
อ้างว่าจะมาเรียรายเงินแต่ลักษณะคล้ายจะมาหาเรื่อง
ลูกชายเห็นท่าไม่ดีคว้ามีดทำครัวมาถือไว้
หวังจะป้องกันตัวแต่ผู้ใหญ่บ้านกลับใช้หนังสติ๊กที่เตรียมมา
ยิงใส่เบ้าตาลูกชายจนลูกชายล้มลงดิ้นทุรนทุราย
นำส่งโรงพยาบาลนางรองหมอต้องผ่าตัดเอาลูกแก้วออกมาจากตาด้านขวา
แก้วตาขวาแตกละเอียดจนทำให้ตาบอดสนิท
แล้วลูกชายของแม่ก็ยืนยันว่าที่ถือมีดมาเนี่ยตั้งใจจะแค่คูผู้ใหญ่บ้าน
ไม่ได้จะเอามาทำร้ายร่างกายผู้ใหญ่บ้านนะคะ ผมเดินไปเอามีด เอาไปขู่ ผมชักมีดออก
ล้มลงข้างรถแล้วเขาก็ยิงซ้ำ
แล้วยายก็วิ่งมากอดครับ
ไม่ครับผมเอามีดมาขู่ เอามีดมาขู่
ครับ ทำไมถึงเอามาขู่ เขาเอาปืนมาขู่ผมก่อน
ไม่ได้แทะยังไม่ได้แทงยังไม่ถึงตัวเลยจ้ะ

ก็ตอนแรกก็ เขาเขาก็ ไป หาเรื่องทางนี้ก่อนจ้ะ
ใครหาเรื่องใครก่อน

ตอนตอนที่แรกเขาฝังใจที่ ตอน มีเรื่องกันตอนนั้นที่เขาเรียกตัวไป

เนี่ยค่ะแม่ก็เลยบอกว่าการกระทำของผู้ใหญ่บ้านถือเป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุ
เพราะน่าจะใช้วิธีมาเจรจากันมาคุยกันแต่ทำไมมาใช้ความรุนแรงแบบนี้นะคะ
แม่แจ้งความเอาไว้แล้วยืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด

ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าก่อนหน้านี้เคยเป็นคนกลางเจรจากลายเกลี่ยข้อพิพาทระหว่างลูกชายคุณแม่เนี่ยนะคะ
กับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งในหมู่บ้านค่ะเป็นเรื่องของการล่วงละเมิด
ตอนนั้นเนี่ยลูกชายคุณแม่แสดงอาการไม่พอใจตลอดเวลาแล้วก็อ้างว่าผู้ใหญ่พูดเข้าข้างเด็กผู้หญิง
จนกระทั่งวันเกิดเหตุตัวผู้ใหญ่เข้าไปประชาสัมพันธ์เรื่องงานบุญของหมู่บ้านแล้วไปเจอกับลูกชายคุณแม่พอดี
ลูกชายคุณแม่ก็เลยวิ่งเข้าไปในบ้านเอามีดมาไล่แทงผู้ใหญ่บ้านบอกว่าผู้ใหญ่ก็ต้องวิ่งหนีไปรอบๆรถกระบะ
ก็เลยคว้าหนังสติ๊กที่อยู่ในรถกระบะเนี่ยค่ะยิงใส่เป็นการป้องกันตัว
ผู้ใหญ่บอกว่าไม่ได้ตั้งใจจะให้ได้รับบาดเจ็บหนักขนาดนี้
ตอนนี้ผู้ใหญ่เองก็แจ้งความเอาไว้โรงพักเดียวกันเพราะกลัวว่าจะถูกทำร้าย

หนังสติ๊กที่มันอยู่ในรถนั่นแหละครับ

ตอนนั้นก็คว้าอะไรได้ก็จับยิงมั่วไปเลยครับ

เขาไล่แทง ผมก่อนผมก็เลยตกใจ ทำอะไรไม่ได้ครับ
คว้ารายได้ก็จับสวนไปก่อนเพื่อ เป็นการป้องกันตัว
ก็ ไม่ได้เจตนาว่าจะ ทำให้ถึงขนาดนั้นนะครับ
คือถ้าฟังจากที่คุณแม่ของน้องอายุสิบหกเนี่ยนะ
ให้สัมภาษณ์คุณจอมขวัญในถามตรงๆเมื่อช่วงค่ำเนี่ย ค่ะ

คือน้องสาวของแม่ของเด็กคนนี้นะ เป็นภรรยาของผู้ใหญ่บ้าน
ก็เท่ากับว่าผู้ใหญ่บ้านคือน้าเขยของน้องที่เนี่ยบาดเจ็บตาขวาต้องบอดไปเนี่ย

เป็นน้องเขยของแม่ของเด็ก คือไม่ใช่อื่นไกลเลย
แต่เขามีปัญหากันนะครับ

วันนี้นายทวีไขว้พันธ์ประหลัดอำเภอเดินทางลงพื้นที่เกิดเหตุเพื่อเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับ
ลงไปสอบถามผู้อยู่ในเหตุการณ์ทั้งสองฝ่ายทั้งฝั่งของผู้เสียหายกับฝั่งผู้ใหญ่บ้านที่เป็นผู้ถูกกล่าวหา
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านชื่อว่านายสมพรวารินกุด บอกว่าวันเกิดเหตุตัวเองก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะเขาบอกว่าอย่างนี้ตอนนั้นได้นำเงินที่ได้รับบริจาคไปสมทบทำบุญที่หมู่บ้านก่อนเกิดเหตุเด็กผู้บาดเจ็บเนี่ยได้ใช้ขวดขว้างปลาเข้าไปใส่บริเวณที่ผู้ใหญ่บ้านนั่งอยู่สองครั้ง แล้วก็เดินอ้อมไปด้านหลัง จากนั้นไม่นาน ผู้บาดเจ็บก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงถือมีด
บ้าน ตัวเองที่เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็พยายามตะโกนห้ามปรามแต่ไม่เป็นผล กระทั่งจังหวะที่ผู้ใหญ่บ้านวิ่งหนีก็ไปคว้าหนังสติ๊กที่อยู่ในรถออกมายิงสวนเพื่อป้องกันตัวเอง ซึ่งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบอกว่าหากตัวเองเจอสถานการณ์แบบนี้ก็คงต้องทำแบบนั้นเหมือนกันเพราะไม่อย่างนั้นอาจถูกแทงแต่ก็ไม่คาดคิด
หนังสือไอ้รายชื่อผู้บริจาค นั่นแหละมันก็เดินมาเลยมันแอบมาน่ะ
แบบแอบมาไม่ให้ผู้ใหญ่รู้ตัวเลย พอผมแงะปุ๊บ
เฮ้ยเขียนทำอะไรอย่างนั้นแค่นั้นเลยครับติดเลยเลย
แต่พี่ใหญ่ยิง ไอ้นั่นผมก็จังหวะผมก้มหยิบโทรศัพท์พอดีครับ ครับ หนังกระติกผู้ใหญ่มาจากไหน
อันนั้นผมก็ไม่เห็นนะครับเพราะเพราะผมกำลังก้มพอดี
ป้องกันตัวเลยครับ ถ้าเป็นผมก็ป้องกันเหมือนกันเลยครับ
เพราะถ้าแทงขึ้นมาแล้วซวยเลยครับ ซวยแน่นอนเลยครับ ครับ
ดีไม่ดีอาจจะไม่รอดมีดยาวขนาดนั้น
ในมุมผู้ใหญ่บ้านกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบอกว่าเด็กเอามีดมาไล่ฟัน
ใช่ไหมต้องป้องกันตัวนะครับแต่คุณตาของน้องที่บาดเจ็บ
บอกว่าวันที่เกิดเหตุก็อยู่ในเหตุการณ์เหมือนกัน
เดี๋ยวฟังตานะตายืนยันว่าหลานชายไม่ได้ใช้มีดไปไล่ฟันผู้ใหญ่บ้านเลย
แค่ถือมีดเอาไว้ในมือเพื่อจะขู่ผู้ใหญ่บ้านเท่านั้น
เพราะก่อนหน้านี้หลานชายไม่พอใจที่ผู้ใหญ่บ้านมาพูดจาต่อว่ามาดูถูก
ในวันที่มีการเจรจากลายเกลี่ยเรื่องที่หลานถูกกล่าวหาว่าไปพรากเด็กสาวในหมู่บ้าน
เมื่อช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา
สิ่งที่ผู้ใหญ่บ้านทำกับหลานชายถือว่ารุนแรงเกินกว่าเหตุรับไม่ได้
หากผู้ใหญ่บ้านจะอ้างว่าไม่เจตนาจะใช้หนังสติ๊กยิงใส่จนหลานตาบอด
ตาบอกไปยิงซ้ำอีกนะเมื่อกี้เด็กก็บอกใช่ไหม

คุณตายืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
ถึงแม้ว่าผู้ใหญ่บ้านจะเป็นลูกเขยของตัวเองก็ตาม
จับเอาไว้ ผมจับไม่ให้แทงเขา ทำไมถึงจับ
เครียด อืม

เคลียร์เรื่อง ไปกับบ้านผู้ใหญ่นั่นแหละ
ก็ยายครูอีกจะยิงเอาปืนมายิงมันอีก

ทำเกินกว่าเหตุไหม

ลูกเขยแต่ว่าเขาเป็นสามีของลูกสาวอีกคนนึงนะ
ไม่ได้เป็นสามีของลูกสาวของแม่ของน้อง
ที่ถูกยิงจนตาบอด ก็คนในพื้นที่ส่วนใหญ่เขาก็จะเป็นคนใกล้ชิดเป็นญาติกันอะไรแบบนี้นะคะทนายรณรงค์ก็มาออกในรายการถามตรงๆกับคุณจอมขวัญก็เลยบอกว่า

ทีนี้ข้อมูลจากสองฝั่งมันก็ไม่ตรงกันนะคุณผู้ชม
หลัดอำเภอประหลัดทวีไขว้พันธ์ก็บอกว่าข้อมูลขัดแย้งกันอยู่ทีเนี้ยจะทำยังไง
ก็ต้องมีการตั้งกรรมการสอบวินัยผู้ใหญ่บ้านคนนี้ ครับ
ส่วนเรื่องคดีความทั้งสองฝ่ายเขาก็แจ้งความเอาไว้
ก็ต้องรอให้ตำรวจทำหน้าที่สอบสวนทั้งสองฝ่าย
ว่าใครพูดจริงพูดเท็จเพราะข้อมูลสองฝ่ายไม่ตรงกัน

ทางอำเภอบอกว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
ส่วนความคืบหน้าทางคดีทางตำรวจภูธรเฉลิมพระเกียรติบอกว่า
แจ้งข้อหากับผู้ใหญ่บ้านข้อหาพกพาอาวุธมีด
และพยายามทำร้ายร่างกายและเตรียมเรียกพยาน
อยู่ในเหตุการณ์มาสอบปากคำเพิ่มเติมด้วยค่ะ
ครับ ก็เดี๋ยวรอดูความคืบหน้ากันแล้วกัน